พรรคฝ่ายค้านได้ยื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแล้วนะครับ
ขณะที่นายกได้ชี้แจงถึงเหตุผลที่ไม่ได้ไปตอบกระทู้ถามของพักฝ่ายค้านในสภา
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ในที่สุด เจ็ด พรรคฝ่ายค้านใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูญใหม่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
เข้าชื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อสักถามข้อเท็จจริงต่อผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยไม่ลงมติ
หลังจากพยายามตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรี
ถึงการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบมาแล้วสองครั้ง
ยตินี้ถึงมือนายชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนรัศดรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องถวายสัตว์ไม่ครบถ้วนของนายก
ฝ่ายค้านยังพ่วงประเด็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
โดยไม่แสดงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะใช้
ซึ่งนายชวนระบุว่าหากผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้อง
ก็สามารถบรรจุเป็นเรื่องด่วนได้
และคาดว่าจะเปิดอภิปรายได้ภายในเดือนนี้
ส่วนตัวยังอยากให้นายกรัฐมนตรีมาตอบด้วยตัวเอง
เรื่องด่วนสามารถพิจารณาได้ก่อน
แล้วแต่แล้วแต่มติของที่ประชุม
แม้กระทั่งกระทู้นะฮะกระทู้ก็
ผมยังมีความเห็นว่าควรมาตอบ
จะตอบว่าไม่ตอบหรือตอบว่าอย่างไรก็ควรจะมาตอบ
ถ้าไม่ตอบก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยห้า
นั่นก็คือแจ้งมาเหตุที่ไม่ตอบ

โดยครม.มีความเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคง

แต่ว่าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งก็จะผมก็จะให้ทางฝ่ายเลขาธิการ

กรณีกระทู้ที่นายกไม่ตอบนั้นไม่มานั้น
จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายครับ
ที่ไม่มาตอบเนี่ยครับมีการแจ้งเหตุผลมาหรือยัง

สสมหาสารคามพักเพื่อไทย
ยืนยันฝ่ายค้านไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปได้
เพราะจะเป็นปัญหาต่อการบริหารราชการแผ่นดิน

มันเทียบเคียงได้กับการอนุโลมได้

เหมือนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งถ้าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย

เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีโดยตรง
คงไม่มีใครตอบแทนท่านได้ว่าในวันถวายสัตว์เนี่ย

ถามว่าคนอื่นจะตอบแทนท่านได้ไหมใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันไม่มีเหตุผลเลย
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุ
เคารพกระบวนการของรัฐสภา
ที่ผ่านมาไม่ได้เดินทางไปตอบกระทู้เพราะติดภารกิจ

ยืนยันไม่เคยกลัวการเข้าสภา

ได้นำคณะรัฐมนตรีถวายสัตว์ปฏิญาณ
ต่อหน้าพระพักตร์ครบถ้วนแล้ว ก็ขอบคุณท่านประธานสภาอยู่แล้วล่ะนะเป็นเรื่อง ผมกลัวผมจะกลัวเขาทำไม ฝ่ายค้านเขาบอกว่าท่านนายกกลัวสภาไม่อยาก กลัวสภากลัวการอภิปรายเนี่ยค่ะท่านเขาก็อยากอยากให้ท่านไปชี้แจงเพื่อจะได้หาทางออกร่วมกัน ผมไม่กลัวผมไม่กลัวทั้งนั้นอะ เออขอบคุณนะขอบคุณก็ผมเชื่อมั่นว่าผมทำครบถ้วนกระบวน
สภาก็ผมยังไม่รู้เขาจะตั้งกระทู้ผมหรือเปล่าหรืออภิปรายผมหรือเปล่าก็ไปว่าอีกทีแล้วกันนะผมมีขั้นตอนของผมอยู่แล้วมีการแก้ปัญหาของผมอยู่แล้วผมมีฝ่ายกฎหมายของผม นะผมก็ต้องฟัง นะอะไรที่จะมีผลกระทบถึงไปถึงอื่นๆต้องระวังให้มากที่สุดเข้าใจไหม นะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของที่ผมก็ทำต่อหน้าพระพักตร์พระบาทมีหัวนะ พร้อมยืนยันด้วยว่า

ไม่ได้ทำให้ตัวเองเสียสมาธิ